เมื่อวานนี้ออกพรรษา
ในงานวันออกพรรษา
สัญญาว่าจะรักมาก

จะพาไปดูบ้างไฟ อ๋อพาไปดูบั้งไฟ
นี่คุณผู้ชมค่ะสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดอย่างที่รู้กันทุกปีนะ
ต้องได้ยนต์โฉมนางรำคนบันเทิง
ไปร่วมไร่รำโชว์ลีลาอ่อนช้อยสวยงามริมฝั่งโขงปีนี้
แพนเค้กเขมมะนิดจ้า นะ
นี่คือความอ่อนช้อยงดงามของนางเอกคนสวยแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
เดินทางกลับจากการร่วมเทศกาลหนังที่เกาหลีใต้นะ
ลงจากเกาหลีปุ๊บไปน้องคายเลยพี่น้อง
ที่ลานนาคาเบิกฟ้าริมแม่น้ำโขงค่ะ
เขตเทศบาลโพนพิสัยนี่แหละที่หนองคายเขาจัดแบบนี้ทุกปีค่ะ
เป็นพิธีบวงสวงบูชาพญานาคนั่นเองค่ะ
ซึ่งสาวแพนปีนี้มาในชุดผ้าไหมมัดหมี่ลายนาคาศรัทธา
เขาบอกว่าเป็นลายผ้าประจำอำเภอโพนพิสัยนะคุณผู้ชม
มาร่วมรำบวงสวงกับนางรำชาวพลพิสัยอีกกว่า หนึ่งพัน คน
สวยสะกดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะฮะ
ข้างหลังก็สวยมองด้านหน้าก็ยิ่งสวยสง่าเลย
แล้วบอกเลยว่าที่หนองคายเนี่ยเขาเป็นงานใหญ่เป็นทุกปีเลย
แล้วในแต่ละปีเนี่ยนักท่องเที่ยวทั่วไทยเลยรวมไปถึงต่างชาติด้วย
เข้าพื้นที่ริมแม่น้ำโขงเพื่ออะไร
รอพิสูจน์ชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคในวันออกพรรษานั่นเองค่ะ
นเค้กเปิดใจกับนักข่าวประจำหนองคายนะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เคยรำบวงสวงอยู่บ้างแต่การรำบวงสวงพญานาคครั้งนี้คุณผู้ชมครั้งแรกในชีวิตเธอเลย ค่ะ
ในฐานะชาวพุทธแพนเค้กบอกเกิดมาเองก็มีความเลื่อมใสในองค์พญานาคเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของสาวแพนกันหน่อยค่ะ

เรามีโอกาสได้บวงสรวงอยู่ที่บ้านเองก็บูชาสักการะพระองค์ท่านอยู่นะคะ แต่ว่านี่ก็เป็นเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มารำ

ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากด้วยเพราะว่าตอนที่รำนะคะ
นอกจากแพนแล้วเนี่ยยังมีเรียกว่าแม่ๆนะคะนางรำอีก
เรียกว่าเกือบพันกว่าชีวิตนะคะที่รำอยู่ตรงนั้นนะคะ
เป็นความตั้งใจอย่างที่สุดที่อยากจะรำบวงสรวงนะคะให้
ให้เรียบร้อยและรวมงานที่สุดค่ะ
ในงาน ออก เทศ พรรษา สัญญาว่าจะรักมัน เดี๋ยวนะ
ปีนี้แพนเค้กปีหน้ารบกวนชาวโพนพิสัยหนองคายนะคะ
ติดต่อคุณเรือนขวัญแจ๊กกะลีนได้เออนี่
ลำแล้วเข้าจังหวะไม่รู้แต่ลำได้
ให้เรือนขวัญลำตอนช่วงบ่ายใช่ไหมคะ
ส่วนพี่แจ๊กกะรีนนั้นหมอลำซิ่งค่ะตอนกลางคืน
เออ ตึง
ว่าแล้วนะคะสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดใช่ไหมคะ